คนนี้ก็ไม่รู้จะต้องของขึ้นอีกหรือเปล่านะคะ
ต้องให้พื้นที่กับเธอตลอดเพราะว่าเธอก็โพสต์รัวตลอดเลย
ไม่ใช่นะคะเขาก็ไปส่องกันเรื่องอื่นแหละถึง
ว่าจะมีแบบบรรดาผู้ชายมาคอยปกป้องเธอก็ตามนะคะ

เขาโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กบอกว่าไม่นานเกินรอ

ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยจะเปิดตัวอะไรทำนองนี้หรือเปล่า
พอไปเจอซันก็ต้องขอเจาะไมค์ถามเรื่องนี้อีก
รวมไปถึงอีกเรื่องหนึ่งที่ก่อนหน้านี้
ซันเขาบอกว่าเขาทิ้งบลูไม่ได้

เขาเปรียบเทียบได้แบบเจ็บแสบมาก

ยืนยันได้เลยครับว่าที่ผมพูดไปคือ

ผมเลี้ยงสุนัขแล้วสุนัขผมไปกัดเขาอย่างนี้

น้องก็จะมีแบบคลิปด้วยภาพด้วยที่ออกมา
อะไรอย่างเงี้ยมันหลายๆคนค่อนข้างจะไปโจมตีน้อง

รูปหน้าคอนโดผมว่าพี่ก็รู้ว่าเป็นใคร

เพราะว่าเราก็ชัดเจนไปแล้วว่าเรา

แล้วก็ผมก็อยากร่วมงานกับทุกคนได้
ทั้งที่ใครที่เคยแบบทำอะไรผมก็แล้ว
แต่คือผมพูดจริงว่าผมยกโทษให้แล้ว
บ้านคุณสันเขาเลี้ยงหมาด้วยไหมคะพี่แจ๊ค
ผมมีหมาแล้วมีคนมาที่บ้าน